กลับมาในช่วงนี้ต้องฟังเลยนะคะเพราะว่า
มติจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยนะคะ
ก็ออกมาในเรื่องของการเยียวยานะคะ
เป็นการอนุมัติกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบเจ็ด ล้านค่ะ
ในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ
ให้กับนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม
ใน เก้า กิจการ สิบสาม จังหวัดแดงเข้มนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ได้อนุมัติวงเงินนะคะสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
และพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ
กรอบวงเงินนี้แบ่งเป็นเงินช่วยเหลือให้กับนายจ้างในระบบประกันสังคม
ประเภทกิจการใน สิบสาม จังหวัดกลุ่มเป้าหมาย
แล้วก็เงินช่วยเหลือให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามสัญชาติไทย
ที่เป็นลูกจ้างในกิจการของนายจ้างตามคุณสมบัติ
แล้วก็ยังจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลและภาษีเงินได้ด้วยนะคะ
รวมถึงมีการอนุมัติงบช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครอง
ในการลดค่าใช้จ่ายในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปี สองพันห้า
ตั้งแต่ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและอุดมศึกษาด้วย
เรามาดูกันนะคะในส่วนของการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายการศึกษาของนักเรียน
ระบบการศึกษาภาคเรียนที่หนึ่งนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ
จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง สองพัน บาทต่อคนนะคะ
รวมถึงลดหรือตรึงค่าใช้จ่ายในโรงเรียนเอกชนให้เท่ากับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ

สำหรับนักศึกษาชาวไทยระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษานะคะ
ค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมไม่เกิน ห้าหมื่น บาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนค่าเล่าเรียนและค่าธรรมเนียมที่เกิน หนึ่งแสน บาทลด สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะคะในภาวะโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ยาฟ้า

ผลชัดเจนนะคะวันนี้ในการประชุมคอรมน์เนี้ยผู้สื่อข่าวก็ไปจับสังเกตเห็นท่านนายกระทะมนตรีใส่นาฬิกาสองเรือนฮะสองข้างนี่ใส่นาฬิกาข้างละเรือนเลยนะคะครับใส่สมาร์ทวอชนะคะนายกระทะมนตรีอธิบายแบบนี้บอกว่าใส่สมาร์ทวอชไว้เพื่อวัดที่ผจรนะคะทีมงานของท่านนายกบอกว่านาฬิกาข้างซ้ายเนี้
ไม่ได้พกมือถือตลอดก็จะได้รู้การแจ้งเตือนถ้าหากว่ามีกรณีเร่งด่วนอะไร ก็แปลกตาไปสักนิดนึงนะคะใส่นาฬิกาสองเรือนวันนี้ค่ะ ครับ